ส่วนเรื่องนี้ก็ตามความคืบหน้าให้นะคะ
เหตุการณ์ที่อำนาจเจริญที่เราเล่าไปเมื่อวานนะคะ
พี่ฆ่าน้องเป็นพี่น้องกันแท้
พี่ชายบอกว่าน้องชายคนนี้ไม่ไหวแล้ว
เสพยาเสพติดจนหลอนชอบไปขอเงินแม่ด่าแม่
ฟางเส้นสุดท้ายก็คือไปด่าแม่แล้วก็จะทำร้ายแม่นี่แหละ
พี่ชายเอาขวานจามหัวเอาด้ามเสียมฟาด
น้องล้มเอารถจักรยานยนต์ทับ
เปิดฝาถังน้ำมันให้น้ำมันไหลจุดไฟเผา
น้องชายตายนอนเฝ้าศพน้องชายทั้งคืน
ตื่นเช้ามาไปบอกญาติแจ้งตำรวจหน่อยฆ่าน้องชายแล้ว
แล้วก็ตัวเองก็รอมอบตัวอยู่แต่คุณแม่ค่ะ
คุณแม่เนี่ยโอ้โหเสียใจมากนะคะ
ลูกคนนึงตายลูกคนหนึ่งก็ต้องมาติดคุก
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตำบลโคกสารอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญ
เมื่อวานนี้ตำรวจสพชานุมานไปตรวจสอบ
ตัวน้องชายที่เสียชีวิตชื่อว่านายสุขศรีชนะอายุ สามสิบห้า
ตัวพี่ชายที่เป็นผู้ก่อเหตุคือนายอุดมศักดิ์ศรีชนะอายุสามสิบ
เขาก็ไม่ได้หนีไปไหนรอมอบตัว
วันนี้ทีมข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ญาติก็มาเก็บกระดูกของผู้ตาย
หลังจากทำพิธีชาปนกิจศพไปตั้งแต่เมื่อวาน ครับ
ญาติก็คือเป็นญาติทั้งผู้ตายเป็นญาติทั้งผู้ก่อเหตุ
เราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูนะคะลักษณะการเกิดเหตุเป็นยังไง

ก็คือเขาไปด่าแม่นะจนพี่ชายทนไม่ไหว
ก็เลยตัดสินใจว่าต้องลงมือแบบนี้นะคะเอาขวานจามเข้าไปเลย
แล้วก็เอาด้ามเสียมฟาดไปอีก
แล้วก็เอารถจักรยานยนต์ทับเปิดฝาถังน้ำมันแล้วจุดไฟเผา

ญาติของทั้งคู่บอกว่าตัวพี่ชายที่เป็นคนก่อเหตุ
เขาเป็นเสาหลักเป็นกำลังหลักในการเลี้ยงครอบครัวเลยนะ
แต่ไอ้เจ้าน้องชายที่เป็นผู้ตายไม่ไหวเลยจริง

ตัวน้องชายที่เป็นผู้ตายเนี่ยวันเอาแต่ขอเงินแม่ไปซื้อเหล้า

เมื่อเดือนก่อนยังก่อเหตุจุดไฟเผาบ้านอะ

คราวที่แล้วโชคดีเพื่อนบ้านมาช่วยดับไฟกันได้ทัน
ครูอ้ายนี่นะนิ
เพิ่นดีเพิ่นทำมาหากินแบบซอยแม่สินะแต่ว่าน้องนั้นแต่แต่เพิ่นติดยามานี่เพิ่นก็ เฮ็ดแบบเพิ่นบ่สติเพิ่นบ่ค่อยอยากอยู่โตซ้ำแบบ
เมานะมันร้อน ปกติน้องกับอ้ายมีปัญหากันบ่ครับ ก็มันก็เรื่อยๆแบบว่ามีแต่น้องอะไรมาพานอ้าย
อ้ายนั่นบ่ได้เข้าไปยุ่งไปวุ่นวายยังเลยจ้ะ
มีแต่น้องมาผ่านอ้ายเป็นหยังเพิ่นเล่น เพิ่น

มาขอเงินน้ำแม่น้ำอ้าย
อ้ายบ่ให้แม่บ่ให้ก็อยากอยากตีอยากฆ่าจังสินะ
มันก็เลยแบบมันเรือโอ๊ตลายอายเรือโอ๊ตลายก็เลยลงมือเพิ่น

ส่วนคุณแม่ค่ะเป็นแม่ของผู้ตายและเป็นแม่ของผู้ก่อเหตุด้วย
แม่คือเศร้ามากนะคะแม่บอกตอนแรกที่เห็นร่างลูกที่โดนเผาอะ
แม่คิดว่าเป็นลูกชายคนโตด้วยซ้ำ
เพราะว่าที่ผ่านมาลูกชายคนโตจะถูกน้องชายทำร้ายตลอด
ไม่เคยสู้เลยแล้วรักน้องชายมาก
ไอ้เจ้าน้องชายไม่ทำงานทำการอะไรเลยขอแต่เงินแม่ขอแต่เงินพี่ชาย
เอาไปซื้อเหล้าซื้อยาบ้ามาเสพ
ขอเงินไม่ได้ก็มาด่าก็มาทำร้าย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแม่ก็ช็อกนะคะ
ตอนแรกแม่บอกว่าอุ๊ยนึกว่าลูกชายคนโตเป็นคนตายซะแล้ว
แต่สุดท้ายลูกชายคนโตเป็นผู้ก่อเหตุแม่ก็ตกใจเหมือนกัน
แต่สุดท้ายก็คือยังไงก็ลูกอะค่ะ
พอลูกชายคนเล็กมาเสียชีวิตแบบนี้แม่ก็ช็อกแหละ
แม่บอกว่าก็อยากจะให้ลูกอโหสิกรรมให้กันละกัน
วันนี้นะคะตำรวจสพชนุมานก็ได้คุมตัวนายอุดมศักดิ์ผู้ก่อเหตุ
ไปขออำนาจศาลฝากขังที่ศาลจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ
ข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
ก็ยังไม่ได้มีญาติไปยื่นขอประกันตัวค่ะ
อ่า